ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดลบบุรีนะครับมีรถยนต์คันหนึ่งเป็นรถติดแก๊สนะฮะ
ขับขับมาเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนนี้อยู่ดีดีไฟลุกท่วมนะฮะ
ถังแก๊สเนี่ยระเบิดนะครับแต่โชคดีที่คนบนรถทั้งหมดนะฮะ
วิ่งหนีออกมาได้ทันนะครับ
สีปกติเขาสีบรอนนะครับตอนนี้ก็ดูไม่รู้แล้วว่าสีอะไรนะครับ
เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ เสียงดังคล้ายกับถังแก๊สระเบิดอยู่ด้วยนะครับ
อยู่บนถนนเส้นทาง ยี่สิบเอ็ด หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยหิน อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ตำรวจสพม่วงค่อมพร้อมกับชุดกู้ภัยที่ลบบุรี
ก็มาช่วยกันดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้นะครับ
ใช้เวลาอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงนะฮะไฟถึงสงบนะครับ
แต่ว่ารถนี่พังเสียหายทั้งคันแล้วเจ้าของรถบอกว่า
เขาขับรถมานะครับแล้วก็มีภรรยานั่งข้างหน้าข้างคนขับ
มีลูกชายสองคนอยู่เบาะหลังช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ขับมาบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์ขาเข้ากรุงเทพ
ระหว่างทางอยู่มีประกายไฟเกิดขึ้นที่กระโปรงหน้ารถ
แล้วควันก็คลุ้งขึ้นมาในรถนะฮะจากนั้นเจ้าของรถเนี่ยก็จอดรถชิดขอบทางนะครับ
แล้วก็รีบตะโกนบอกให้ภรรยากับลูกชายเนี่ยวิ่งออกมาจากรถเพื่อเอาตัวรอด
พอวิ่งออกมาเท่านั้นแหละนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไฟลุกไหม้ท่วมทั้งคันนะครับมีเสียงระเบิดจากถังแก๊สด้วย
เจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยกันฉีดน้ำดับไฟนี่นะฮะใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
แต่ว่าวอดพังเสียหายทั้งคันครับ เจ้าของรถบอกว่าไปติดแก๊สมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
คาดว่าอาจจะเกิดจากแก๊สรั่วนะคงจะจุดใดจุดหนึ่งนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาแล้วก็ไฟก็ลุกไหม้ทั้งคันเลย
แต่ก็โชคดีที่สุดที่สามารถหนีเอาตัวรอดออกมาได้
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ที่ลบบุรี
ที่ไปช่วยระงับเหตุนะครับนางสาวพิชาดาบุญช่วย
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอกับพ่อทำงานกู้ภัยเหมือนกันนะครับ
ขับรถไปทำธุระระหว่างทางกลับบ้านเห็นว่าข้างทางมีประกายไฟเกิดขึ้น
ทีแรกคิดว่าไฟไหม้พงหญ้า แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยถึงเห็นว่าเป็นรถยนต์
ก็จอดรถแล้วก็ลงไปช่วยนะครับตอนนั้นพบเจ้าของรถกับภรรยาแล้วก็ลูกชายอีกสองคน
ออกมาอยู่นอกรถหมดแล้วก็ไปยืนรอกันอยู่ที่ข้างทางนะฮะ
แล้วก็ช่วยหยิบไฟฉายมาโบกเพื่อจะส่งสัญญาณไม่ให้ รถคันหลัง มาชนอีก
ก็จะได้เบี่ยงหลบกันนะครับ หลังจากนั้นเธอก็ไปช่วยดับไฟนะครับ
แต่ตอนนั้นไฟลุกไหม้ท่วมรถอย่างรวดเร็วจนไหม้ทั้งคันนะครับ
ช่วงที่ดับไฟถังแก๊สก็ระเบิดเสียงดังเป็นระยะนะครับ
แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ
เพราะว่าคนที่มาดับไฟเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่ารถคันนี้มีถังแก๊ส
ก็เลยช่วยกันดับไฟแบบห่าง

เพลิงถึงสงบซึ่งกู้ภัยที่ไปช่วยบอกว่า
เหตุการณ์ไฟไหม้รถแบบนี้เนี่ยเพิ่งเคยเกิดขึ้นครั้งแรกในถนนเส้นนี้นะครับ
ปกติที่จะเจอเนี่ยก็คืออุบัติเหตุ
พอลงไปก็เห็นคนขับฉายไฟฉายให้เราเห็นให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร

ทีนี้ก็มีญาติเขาวิ่งมาแล้วก็มาช่วยมาช่วยกันดับไฟค่ะ
แต่ก็มันก็ดับไม่ได้เพราะว่าไฟมันเริ่มลุกแรงขึ้นแล้วอะค่ะ
ทีนี้พ่อก็เลยโทรเรียกรถน้ำมาทีนี้พอรถน้ำมาก็ช่วยกันดับไม่แรงมากเลยนะคะ
เพราะว่าพอมันเริ่มลามมาตรงเบาะแล้วแบบเหมือนอะไรมันระเบิดไม่รู้ค่ะ
ข้างในคือมันระเบิดตุ้มอย่างนี้ค่ะมันดังดังอยู่นะคะแล้วก็ควันก็เยอะมากมากเลยค่ะ
เขาก็บอกแค่ว่าเขาก็รีบออกมาเพราะว่าเขาเห็นประกายไฟในรถเขาก็เลยรีบออกมาเพราะว่ากลัวมันจะระเบิด
เขาก็ปล่อยรถวางเขาก็เพราะว่าหนูว่าเขาขับมาข้างนะคะเพราะว่าเขาจอดรถข้าง
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องลามเขาก็เลยจอดไว้ข้างแล้วก็เขาก็ออกไป
เจ้าของรถกับภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนตอนนี้ปลอดภัยดีนะครับก็ดับไฟที่รถกันเรียบร้อยแล้วก็มีญาติมารับกลับกรุงเทพนะครับรถที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยทางเจ้าของก็ให้รถมายกแล้วก็เอาซากกลับไปก่อน ค่ะโอ้โหดูสภาพรถแล้วน่าตกใจนะคะโชคดีที่ปลอดภัยกัน นะคะ ใช่ครับ